หลังจากกกตได้ประกาศเรื่องของการแบ่งเขตการเลือกตั้งนะคะ
เขตเนี่ยก็เกิดเสียงวิจารณ์อย่างต่อเนื่องเลยว่า
การแบ่งเขตในลักษณะแบบนี้เนี่ยคือแตกต่างไปจากเดิมครับ
มันจะทำให้เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับพักใดพักหนึ่งหรือเปล่า
คนก็พุ่งเป้าไปที่พักพลังประชารัฐ
เป็นการแบ่งเขตโดยมีใบสั่งหรือเปล่าครับ
ทำให้มองไปไกลว่าแล้วการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นจะโปร่งใสไหม
เรื่องนี้ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้การเมืองไทยเลยค่ะ

ขีดเส้นใต้การเมืองวันเสาร์นี้
ต้องคุยกันเรื่องการแบ่งเขตเลือกตั้ง
ซึ่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา
เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา

ปฏิกิริยา จากพรรคการเมืองโดยเฉพาะจากสื่อ
ท่านดูหัวข่าวต่อไปนี้สิครับ
แล้วจะเห็นว่าเสียงสะท้อนจากสื่อเขาคิดยังไง

ไทยรัฐพาดหัวว่าอำเภอเดียวสี่เขต
ผลงานอันแสนวิเศษของกกต.
อีกฉบับหนึ่ง ไทยโพสต์ แบ่งเขตตามใบสั่ง
สี่ พรรคโวยเอาเปรียบ
เพื่อไทยฉะต่างตอบแทนพวกที่ถูกดูด
หัวรอง ชี้มีหลายจังหวัด เอื้อพรรคพปชร.

รัฐ เรื่องนี้กกต.
พยายามชี้แจง พยายาม
อธิบายว่า ไม่

ไม่มีใครร้องขอ ไม่มี

พยายามอธิบายว่าการ

รู้สึกความเชื่อ ความ

แล้วครับ เพราะว่า ดู

ที่เขาว่าจริง ๆ ก็คือว่ามี
พรรคนักการเมืองที่ได้
เปรียบและเสียเปรียบซึ่งจริงก็ธรรมดา

ว่าคราวนี้เนี่ยมัน
เขาบอกว่ามันชัด ถาม

รู้สึกว่าการแบ่งเขต

อบมาพากล อะไรที่

เพื่อให้กรกตแบ่งเขตใหม่ได้

ไงครับ พระราชกิจจานุ
เบกษาที่แบ่งเขตเลือกตั้ง

เด๊ะเลยครับ กับการ

เหมือนกันเด๊ะเลย เหมือนกัน

แล้วคราวก่อนที่มีการ

ไปแล้วเนี่ย ก็แปล
ว่าเอกสารรั่วสิ ถ้า

ของฝ่ายพัก ที่อิงแอบอยู่กับพรรคมีผู้มีอำนาจ
แล้วผู้สมัครบางคนในพรรคพลังประชารัฐ

ถ้าแบ่งแบบใหม่จับตรงนั้นมาอยู่ตรงนี้จับตรงนี้ไปอยู่ตรงนั้น
เขาอาจจะชนะได้อย่างนี้หรือเปล่าที่ทำให้มีคำสั่ง
หัวหน้าคอสช ให้กกตแบ่งเขตใหม่ได้
โดยคำสั่งมาตราสี่สิบสี่ใครก็ฟ้องไม่ได้ให้เป็นไปตามนั้น
นี่หรือเปล่าที่เป็นปฐมบท ความแคลงใจว่าอ้อ ที่ต้องแบ่งเขตใหม่
ประกาศเขตใหม่ เพราะมีที่มาที่ไปเพื่อจะเอื้อประโยชน์
ให้กับพักบางพักที่อิงแอบอยู่กับผู้มีอำนาจก็รู้รู้กันอยู่
และทำให้พรรคบางพรรคเขาเสียเปรียบ โอ้ยในรายละเอียดนี่เขาจารณัยเยอะเลยครับ
อำเภอเดียวเนี่ยแบ่งออกไป ซอยย่อยออกไปเป็นเขตนั้นเขตนี้
ตั้งสามสี่เขตเป็นไปได้ยังไงครับ เรื่องนี้เนี่ย
ที่จริงมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่มากหรอก แต่ว่าเรื่องนี้มันจะเป็นปฐมบท
ให้คนแคลงใจว่านี่ขนาดเริ่มแบ่งเขตนะเอาแล้วไง
เริ่มแสดงให้เห็นถึงความลำเอียงความไม่ชอบมาพากล
ความไม่ยุติธรรมแล้ว แล้วจากนี้ไปล่ะ
จากนี้ไปเมื่อเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งมันมีเรื่องอะไรตั้งเยอะแยะ
ที่จะก่อให้เกิดความไม่ยุติธรรมความไม่เป็นกลาง
ความไม่โปร่งใสทางการเมืองตามมา ถ้าแค่แบ่งเขตยังเป็นอย่างนี้ได้
แล้วเรื่องนั้นเรื่องนี้รวมไปถึงเรื่องที่เขาหวาดระแวงกันว่า
เออแล้วเรื่องการนับคะแนนล่ะ แล้วจะเป็นยังไง
ฉะนั้น งานนี้เนี่ย กกตจะต้อง ต้องแสดงความจริงอะไรออกมาให้ปรากฏว่า
กกตไม่ได้อยู่ใต้อานัตสัญญาณไม่ได้อยู่ภายใต้การสั่งการ
ไม่ได้อยู่ภายใต้คำสั่งไม่ได้ทำอะไรเพื่อจะให้ได้ผลประโยชน์กับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
แล้วกลุ่มใดกลุ่มอีกกลุ่มอื่นเขาเสียผลประโยชน์ มิฉะนั้นกกตจะทำงานลำบากครับ
ความคาดหวังของคน ที่เขาคาดหวังว่าการเลือกตั้งคราวนี้จะต้องมีความยุติธรรม
เขาคาดหวังสูงครับ เพราะว่าการเลือกตั้งที่ผู้มีอำนาจ ที่เป็นกรรมการ
ลงไปเป็นคู่เล่นผู้เล่นเป็นคู่แข่งด้วย ลักษณะการเลือกตั้งแบบนี้
เขาต้องหวาดระแวงครับ กรรมการลงไปเป็นผู้เล่นด้วย
เขาต้องหวาดระแวง ท่านดูผลโพลสิครับ ผลโพลของประชาชนที่ไปสำรวจมาเนี่ย
เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ กว่า เขาต้องการให้กกต.มีความสุจริตยุติธรรม
และโปร่งใสในการจัดการเลือกตั้ง ก็แปลว่าคนเขาก็คิด
เขาถึงอยากเห็นการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม ต่างชาติก็คิดครับ
ตราบใดที่ผู้มีอำนาจลงไปเป็นเป็นผู้เล่น
กรรมการลงไปเป็นผู้เล่นลงไปเป็นคู่แข่งด้วย
ต่างชาติเขาก็ต้องทวงถาม นายกรัฐมนตรีเพิ่งไปยืนยันกับนายกรัฐมนตรีเยอรมนี
หยกหยกเมื่อไม่กี่วันก่อนนี่ไง ว่า เราจะจัดการเลือกตั้งให้โปร่งใส
ให้สุจริตให้ยุติธรรม ไม่ใช้อำนาจไปทำให้เกิดความไม่ยุติธรรม
และก็จะให้สิทธิเสรีภาพทางการเมืองอย่างเต็มที่ นี่ นายกไปตอบเขา
ก็เพราะว่ารู้สิครับว่า ต่างชาติเขาจับตามองเรื่องนี้อยู่
ฉะนั้น จากวันนี้ไปเนี่ย ผมถึงบอกว่า กกต.
จะต้องแสดงความสง่าผ่าเผยออกมาว่า เอาละ
ถึงแม้จะมาที่มาที่ไปเป็นยังไงเขาก็ล่ำก็ลือกัน
กว่าจะมาเป็นกกตได้หวยล็อกกันมายังไงนั่นเป็นเสียงซับล่ำเสียงลือปล่อยไป
แต่ว่าสิ่งที่กกตจะต้องทำให้เห็นก็คือ ต้องคำนึงถึงความเป็นกลาง
คำนึงถึงความยุติธรรมให้ได้ มิฉะนั้นแล้วเนี่ย
หลังการเลือกตั้ง ก็มีปัญหาตามมาอีกครับ
ในอดีตที่ผ่านมาผมย้ำแล้วย้ำอีกว่า ถ้าตราบใดที่การเลือกตั้ง
จบลงด้วยความแคลงใจของผู้คนในสังคม ของคนที่เขาไปใช้สิทธิ์
เขาไม่เชื่อเรื่องความยุติธรรมของการเลือกตั้ง
เขาไม่เชื่อเรื่องนั้นเรื่องนี้ในกระบวนการเลือกตั้ง หลังเลือกตั้งก็ไม่สงบครับ
หลังเลือกตั้งก็จะมีปัญหาตามมาเยอะ แล้วก็เป็นอย่างนี้มาทุกครั้ง
ย้อนกลับไปเถอะครับ เอา สมัยจอมพลปเป็นต้นมา
แล้วเรื่อยมาจนกระทั่งครั้งหลังสุด ที่เกิดเหตุพฤษภาคมทมิฬ
อันนี้ก็เป็นผลพวงจากเรื่องการเมืองหลังการเลือกตั้งที่คนเขาแคลงใจทั้งนั้น
ฉะนั้นคสช รัฐบาล ลงมาถึงกกต.
ต้องรู้นะครับว่าการเลือกตั้งคราวนี้สิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุด
คือความสุจริตยุติธรรม ไม่ว่าจะเชียร์พรรคไหนฝั่งไหนล่ะครับ
เขาต้องการเหมือนกันคือความสุจริตยุติธรรม
ถ้ากกตตอบสนองไม่ได้ แล้วแสดงให้เห็นคนเคลือบแคลงสงสัย
หลังเลือกตั้งไม่จบครับ มันจะมีความวุ่นวายตามมาต่อ
และนี่คือ ขีดเส้นใต้การเมืองของวันเสาร์นี้ กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ
อืม การเมืองช่วงนี้เข้มข้นจริงๆค่ะ
แค่เริ่มนี่ปัญหาเยอะนะครับ
คนก็จับตาไปที่พรรคพลังประชารัฐเลขา
ที่การพรรคพลังประชารัฐก็ออกมาบอกแล้วเหมือนกันนะ
ว่าตอนนี้มีรายชื่อนายกรัฐมนตรีในใจแล้วที่จะส่งไป
พลเอกประยุทธ์จันโอชาบอกแบบนี้เลย
เลือกตั้งครั้งนี้ไม่ง่ายคุณผู้ชมนะครับ